เช็คดวงกันหน่อยนะคะวันที่หกตุลาคมเออก็วันนี้สิเนาะนะ
บอกว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของดวงนั่นเองนะคะ
บอกข่าวดีกับคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเตรียมตัวปังกันยกแผง
แต่ว่าที่แฮปปี้กว่าใครเพื่อนนะนะหมอช้างบอกว่าหมอบอกมาว่า
มีสามราศีได้แก่พิจิกพฤศพแล้วก็ราศีมีนคุณอยู่ราศีอะไร
เตรียมรับมาแล้วมาแล้วพี่จิกคราวนี้ต้องปัง
แน่นอนนะคะวันนี้เตรียมทำบุญกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าหมอช้างมีเคล็ดลับมาบอกด้วยนะทั้งเรื่องการทำบุญเสริมดวงอย่างไร
แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวพันกับวันดีวันนี้นะคืออะไรบ้าง
ไปตั้งใจฟังกันได้เลยค่ะ แนะนำในเรื่องของการทำบุญ

แล้วแต่กำลังทรัพย์แต่ละคนการได้พรจากบุปการีเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐเราจะได้เริ่มต้นปีใหม่ของดวงในวันที่หกเนี่ยด้วยดี
คืนนี้เห็นเขาบอกว่ามีเลิกไหว้นะคุณเคาะไว้เลยล็อกนาฬิกาไว้๑ทุ่มสิบเก้านาที
แล้วก็เตรียมพืชพันธุ์ผักผลไม้ต่างสีเหลืองเอาไว้นะคะ
ก็ขอให้เห็งปังในทุกราศีเลยแล้วกันนะคะ